ถ้าพูดพาดหัวแบบนี้
บอกว่ามีผู้หญิงถูกถุงดำคลุมหัว
ตอนแรกคิดว่าเป็นกรณีของคดีภูมิกับโจ้
แต่ไม่ใช่ฮะลักษณะมันคล้ายกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ชุดสืบสวนของสพเมืองพัทยา

และสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาชายได้สามรายนะครับ
หลังจากที่ทางตำรวจสพเมืองพัทยา
ได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าลูกสาวของเธอหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม
ชุดสืบของสพเมืองพัทยาก็สืบทราบนะครับ
ว่าสามผู้ต้องหาที่จับกลุ่มมาได้เนี่ย
เป็นผู้ก่อเหตุในการอุ้มตัวนางสาวเอ
พร้อมกลุ่มเพื่อนไปยังเซฟเฮาส์
หรือว่าแหล่งกบดานของผู้ก่อเหตุ
และกักขังไว้ในกรงหมานะคุณ
ในนั้นมีหมาพันธุอยู่ด้วย
ครูบังคับให้กลุ่มผู้หญิงเนี่ย
หาเงิน ห้าหมื่น บาทแลกกับการปล่อยตัวให้ได้
และเมื่อวานนี้นะครับนางสาวเอได้ติดต่อที่แฟนชาวต่างชาติ
แล้วก็บอกว่าบอกแฟนชาวต่างชาตินะบอกว่าสามารถต่อรองกับกลุ่มที่ลักพาตัวเธอ
เสียเงินเสียทองได้หนึ่งหมื่นหกพันบาท
ทีนี้แฟนนุ่มของเธอก็โอนเงินไปให้กลุ่มพวกนี้

ตัวนางสาวเอก็มาปรึกษากันในครอบครัวว่าจะเอายังไงดี

และอีกอย่างนะเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้

จนเจ้าหน้าที่ติดตามเบาะแสแล้วก็จับกลุ่มตัวทั้งสามคนได้
ปรากฏว่าสามคนนี้เป็นอดีตทหารเรือนะ ไม่ใช่เป็นตำรวจ
และตอนนี้ยังมีบางรายในขบวนการที่หลบหนีอยู่ด้วย
แล้วก็ตำรวจบอกว่าส่วนจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริง
ยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้หรือไม่กับการเรียกค่าไถ่แบบนี้หรือไม่
นี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่คนสนใจแน่เลยนะคะ